คุณผู้ชมไล่เลียงไปทีละสเต็ปให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์
ว่าหลังจากนี้ที่บอกว่ารอกรกตรับรองหกสิบวันใช่ไหม
ถ้าเกิดเป็นหกสิบวันก็คือภายในสิบสามกรกฎาหลังจากกรกตรับรอง
หลังจากนั้นสิ่งที่ตามมากลางกรกฎาเนี่ยคือจะมาเลือกประธานประธานสภา
แล้วช่วงปลายกรกฎาเนี่ยประชุมสสสวแล้วถึงจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เราจะเห็นโฉมหน้ารัฐบาลถ้าเกิดคร่าวนะน่าจะช่วงประมาณต้นสิงหา
ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปถึงตรงสวเนี่ย
เรามาดูกันก่อนดีกว่าช่วงกรกฎาใช่ไหม
ที่จะมีการให้ยกมือโหวตนายก แต่ทีเนี้ยระหว่างเนี้ย นี่แหละ
ประเด็นสวสวเนี่ยมันถูกพูดถึงในช่วงแบบหลังเลือกตั้งมาเยอะเหลือเกิน
เรามาดูท่าทีของสวเท่าที่เราไปรวบรวมมาได้
ว่าแต่ละคนน่ะคิดเห็นยังไง ทีนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยนะคะ ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งก้าวไกลเองอาจจะต้องมีการไปใช้วิธีไหนไหม
คุยกับสวไหมเพื่อที่จะให้สวยกมือสนับสนุน
แต่แต่ก็มีสวหลายคนที่จะมีแนวโน้มปิดสวิตช์
ปิดสวิตช์ในที่นี้คือไม่ออกเสียงไม่ยกมือ
แต่หลายคนเนี่ยก็แสดงตัวชัดเจนนะว่าไม่อะไม่โหวตให้คุณพิธาแน่
อย่างใครบ้างล่ะ อย่างคุณจเด็ดอินสว่าง สมาชิกวุฒิสภา
บอกว่าอ๋อส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่โหวตให้แน่นอน
เพราะว่านายพิธาเนี่ยมีจุดด้อยในเรื่องของทัศนคติทางการเมือง
โดยเฉพาะนโยบายมาตราร้อยสิบสองซึ่งนายจเดชบอกเลยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ เพราะปฏิญาณตนจะจงรักภักดี
แต่เนี่ยเป็นจุดยืนของตัวเขาเพียงคนเดียว
ไม่รู้ว่าสวคนอื่นจะเห็นแบบที่คุณจเด็ดคิดเห็นแบบนี้ไหม
อันนี้ในมุมของคุณจเด็ดนะคะ ครับ
นอกจากนั้นมาดูคุณเสรีสุวรรณภานนท์บ้าง
ก็บอกว่าจะไม่โหวตให้คุณ พิธานะ เสรีสวนของเขา
แล้วก็ระบุด้วยบอกว่าการโหวตเลือกนายกเนี่ย
สวไม่ได้ พิจารณาจากตัวบุคคลนะสีแรก
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบไม่ชอบส่วนตัวอะไร
แต่ดูจากไหนดูจากนโยบายดูจากความเหมาะสม
ถ้าเกิดไปแตะมาตราร้อยสิบสองเนี่ย
จะไม่โหวตเลือกแน่นอนไม่ว่าเป็นใคร
อันนี้ในมุมของคุณเสรีค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามย้อนไปที่สังคมด้วยบอกว่า
ที่แต่ละคนเนี่ยบอกว่าให้สวเนี่ย
รพมติเคารพเสียงประชาชนที่เลือกก้าวไกลเป็นนายกน่ะ
อันนั้นคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนทั้งหมดจริง

แล้วก็มีการขู่ว่าถ้าสวไม่โหวตให้เนี่ย

คุณเสรีบอกแบบนี้บอกว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่สวที่ไม่เห็นด้วยนะ
มันก็ยังมีฝ่ายอื่นที่เขาไม่เห็นด้วย

เกิดเขาพร้อมลงถนนเหมือนกันจะว่ายังไง

เนี่ยนะครับ ว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย จะต้อง
ไปแก้กฎหมาย นะไปแก้

ไปยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะ
ผมว่าอันนี้มันเป็นตัวปัญหาที่จะ

แต่ผมบอกว่านโยบายที่จะเป็นรัฐบาล

มาดูสวอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมฮะส วนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ครับ ฮะ
ท่านยืนยันว่าส่วนตัวเนี่ยยังยึดแนวคิดเดิมนะที่เคยลงมติรับหลักการเมื่อปี หกห้า ปีที่แล้ว
เรื่องการตัดอำนาจสวโหวตเลือกนายกเนี่ยฉะนั้นส่วนตัวของหมอเฉลิมชัยท่านบอก
จะขอปิดสวิตช์ตนเองครับ ก็คืองดออกเสียง ไม่โหวตเลือกนายกครับ อืม
ส่วนคุณหญิงหมอครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ท่านต้องฟังดีๆนะ
คุณผู้ชมต้องฟังดีนะคุณหญิงหมอบอกแบบนี้
บอกคุณหญิงหมอเนี่ยเคารพในคะแนนเสียงของประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลให้ได้รับการเลือกตั้งนะ
และเห็นด้วยว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะดีมากเลยนะของประเทศนะครับ
ที่จะได้เห็นการเมืองแบบใหม่นะครับที่ไม่ต้องพึ่งในทุน
แต่นะครับที่ผมบอกว่าต้องต้องฟังและต้องแยก
แต่พอถามว่าจะโหวตให้พิธาไหมคุณหญิงหมอบอกว่ายังตอบไม่ได้
เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานั้นแต่นโยบายนะครับสิบกว่าข้อก็มีบางข้อที่รับไม่ได้
ส่วนสวคนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่ขึ้นอยู่กับแต่ละคน
เชื่อว่าแต่ละคนมีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง
คุณผู้ชมครับเรื่องของกว่าจะมาถึงสวเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ที่ผมเกริ่นเอาไว้ว่ามันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเพราะอะไร
คือมันต้องใช้นะครับทั้งศาสตร์และศิลป์
ต้องมี การล็อบบี้ นะครับ การล็อบบี้ ส่วนคนที่generation ก็
คุณผู้ชมย้อนไปดูผู้จัดการรัฐบาลแต่ละคนนะ
สนอเทียนทอง บรรหารศิลปอาชา ท่านเหล่านี้เนี่ยกระดูกทางการเมืองสุดๆนะ ครับ อืม
ก็ต้องเป็นมือเป็นมือประสาน มือประสานครับคือ มันต้องมันต้องมีความสุขุม
มีความนุ่มลึกและที่สำคัญต้องมีการต่อรองนะครับต้องมีการ